ข่าวเศร้านะคะและบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับ

เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดง
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อแซมชาวอังกฤษในวัย แปดสิบเอ็ด ปี
โรคหัวใจและโรคมะเร็งตับ
ซึ่งแม้ที่ผ่านมาค่ารักษาจะมากเป็นจำนวนหลายล้าน
แต่แซมมี่ก็ไม่เคยบ่นตั้งใจทำงาน
หากว่างเนี่ยก็จะมาเฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาล
หลายคนชื่นชมในความกระตันยูของเธอ
โดยศพคุณพ่อของคุณแซมมี่นะคะจะตั้งอยู่ที่สาราสิบวัดนวลจันทร์
และจะสวดอภิษฐรรมศพไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่
และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมก็จะมีพิธีชาปนกิจศพ
ในเวลา สิบหก นาฬิกานะคะ
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจผ่านโซเชียลมีเดีย
รวมไปถึงน้องพิมพิมประพาเองก็ได้โพสต์นะคะ
บอกว่าพี่แซมมี่เนี่ยทำดีทุกอย่าง
วันสุดท้ายที่คุณพ่อของพี่แซมมี่จากไปแล้ว

ค่ะคุณบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ